เริ่มสบายอกสบายใจมากขึ้นแต่ก็อย่าเพิ่งวางใจกันมากเกินไป
กาดอย่าเพิ่งตกนะฮะอย่างที่บอกกันไปแหละครับว่า
ในประเทศไทยไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศติดต่อกันสิบสี่วันแล้ว
ก็เกือบครึ่งเดือนลุ้นอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวคลายล็อกเฟสสี่จะมาแล้ว

ทางด้านของนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า

ในประเทศเป็นศูนย์ได้นานเท่าไหร่นะฮะ
แล้วก็นำไปสู่การปลดล็อกทั้งหมดทั้งมวลได้ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถาน
การณ์และพวกเราทุกคนเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยครับ
ในการเอามารวบรวมข้อมูลพิจารณาตอนนี้ถือว่าดีขึ้น
แต่ถ้าประมาทชะล่าใจคำสองคำนี้
ถ้าประมาทชะล่าใจมันน่ากลัวมากนะฮะ
รวมไปถึงตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้
จะมีการเปิดเรียนจะมีการผ่อนคลายสนามบิน
บินกันไปมาข้ามประเทศได้ซึ่งก็จะมีการเดินทางมากขึ้น
ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมจะนำทุกอย่างมาเป็นปัจจัยในการคิดคำนวณ
เพื่อตัดสินใจยอมรับทำไมต้องมีพรกรฉุกเฉิน
เพราะว่าถ้าเกิดมีเอาไว้เนี่ยการประกาศอะไรมันสามารถทำได้ทันท่วงที
ไม่ต้องรอนะครับเช่นเดียวกันกับนายแพทย์ทวีสิน
วิศนุโยธินโคศกสวบคก็บอกว่าปัจจัยเสี่ยงสูงสุดของไทย
ก็ยังคงเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
หลังจากนี้ต้องลุ้นว่าอีกสัปดาห์ข้างหน้า หลังจากคลายล็อกเฟสสามกันไป
นะฮะแล้วก็ข้อมูลจะเป็นอย่างไรจะนำไปสู่การ
ขณะเดียวกันสวบคเองก็จะมีการปรับเปลี่ยนวันแถลงข่าวนะฮะ
เรื่องของโควิดสิบเก้าหลังจากผู้ป่วยในไทยลดลงนะฮะ
ก็จะมีการแถลงเฉพาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์
จากเดิมแถลงห้าวันหกเจ็ดวันรวดไปเลย

ที่เหลือเป็นการแถลงของแพทย์หญิงพันธประพายงตระกูล

ขณะที่สถานการณ์ผู้ติดเชื้ออย่างที่บอกไปว่า
ในประเทศไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศติดต่อกันสิบสี่วัน
แต่ว่าที่เพิ่มมาเจ็ดคนเนี่ยมาจากคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลย
สหรัฐอารับเอมิเรปากีสถานแล้วก็กลับมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ

ทุกคนตรวจครั้งแรกพบเลย
แต่ว่าไม่มีอาการอันนี้มันก็น่ากลัวเหมือนกัน
ขณะที่วันนี้ก็มีคนหายป่วยเพิ่มหนึ่งรายกลับบ้านไปแล้ว
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ